ก็นั่งติดประตูขึ้นมาปั๊บก็ด้วยความที่มาจากต่างจังหวัด
โทรถามทางเพื่อนเธอเนี่ยเดี๋ยวเราลงรถตู้แล้วเราจะไปทางไหนยังไงต่อ
ก็อธิบายกันนะครับจังหวะนั้นก็ประตูรถตู้เปิดนะครับ
จะมีคนขึ้นลงว่างั้นเถอะคนขับก็เลยบอกว่า ลงไป
ดูนะคะหาเรื่องอะไรคะทุกคนทุกคนเขาได้ยินกันหมด
ทำไมต้องขนาดนี้กันอะนะครับหรือยังไง
ขวางทางแล้วก็ผู้โดยสารขึ้นลงไม่ได้เสียเวลา
หรือหรือว่ายังไงครับคุณผู้ชมลองตามข่าวนี้นะฮะ

ผู้เสียหายมาจากต่างจังหวัดและไม่รู้เส้นทาง
ขึ้นรถคันนี้แล้วโทรหาเพื่อนถามทาง

ระหว่างนั้นรถเปิดประตูรับผู้โดยสาร

แต่เนื่องจากผู้เสียหายกำลังคุยโทรศัพท์มือถือกับเพื่อน
จึงไม่ได้ฟังสุดท้ายโดยคนขับไล่ลงจากรถครับคุณผู้ชม

ล่าสุดครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายของวันเกิดเหตุ
เอาวันวันที่โพสต์นะครับคุณผู้ชมครับ
ในเก่งในเก่งอายุสี่สิบห้าปีเป็นในท่ารถตู้ต่อหกสิบสามเนี่ยนะครับ
บอกว่าผู้หญิงโดยสารผู้หญิงนะครับ
นั่งรถตู้จะไปสำโลงแล้วนั่งเบาะติดประตูน่ะขึ้นลงน่ะนะครับ
รถก็ยังไม่เต็มใช่ไหมล่ะทำให้เวลามีคนเขาจะขึ้นจะลงอะนะครับ
ก็ต้องลุกจากเบาะนะครับแล้วก็ค่อยจะให้คนอื่นขึ้นลงอะ
คราวนี้มันก็ขวางทางอะนะก็เอาแต่คุยโทรศัพท์เนี่ย
พี่เขาชี้แจงแบบนี้ลองฟังหน่อยครับ
อ๋อถ้าฟังพี่เขาคือเนี่ยครับเนี่ยเขาทำให้ดูใช่ไหม
คือสมมุติเรามารถตู้ไม่เต็มคุณต้องเข้าในก่อน
เข้าในก่อนเข้าในก่อนแต่ผู้หญิงคนนี้ประสงค์จะนั่งตรงประตู
อันนี้ ก็ต้องฟังพี่ อ่า อ่านี่ แหละครับคุณผู้ชมฮะในท่าก็ชี้แจงเพิ่มเติมบอกก็ตักเตือนโชเฟอร์ไปแล้วล่ะนะนี่ ไงจะนั่งตรงบ่อเนี้ยที่ ก็ตบตบนั่นน่ะ
ว่าการใช้อารมณ์กับผู้โดยสารแบบนี้แล้วใช้ถ้อยคำที่ไม่ดีแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับ
หากไม่ปฏิบัติตามเดี๋ยวจะพิจารณาลงโทษต่อไปนะครับ
ก็เข้าใจตามนี้นะครับ